มาดูอีกเรื่องหนึ่งกันหน่อยนะคะช่วงนี้ไลฟ์สไตล์คนเปลี่ยนนะคะ
เพราะว่าเขาไม่ให้ไปทานที่ร้านอาหารปรากฏมีประเด็นเกิดขึ้น
ก็คือเป็นนุ่มส่งอาหารคนหนึ่งปรากฏว่าหนุ่มส่งอาหารคนนี้ไม่ยอมขึ้นไปส่งอาหารให้ที่ห้องบนคอนโด
ซึ่งมันเป็นกฎของบริษัทอยู่แล้วว่าเขาจะขึ้นไปส่งไม่ได้

หนุ่มส่งอาหารคนนี้หยาบคายมากอธิบายเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง
ด่าด่าอย่างเดียวสุดท้ายโดนไล่ออกนะคะ

ผู้หญิงที่ด่าคนที่ส่งอาหารไม่โดนไล่ออก
ผู้หญิงที่ด่าเนี่ยพอคลิปมันถูกปล่อยออกมาปุ๊บ
ต้นสังกัดที่เป็นบริษัทที่เธอทำงานอยู่เห็น
ไล่ออกเลยจ้ะให้ดูคลิปกันก่อน
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ มันเป็นโหดของบริ ชื่ออะไร
อะไรก็บอกนี่เขาถามว่าชื่ออะไร ชื่อ อะไร แล้วพี่แล้วผม ทำตาม หน้าที่ครับ ผมมา
ส่งอาหาร ให้พี่ ถาม ว่าชื่ออะไร ก็อยากรู้ว่าคนอื่นเขาขึ้นแต่เธอบอกไม่ขึ้น ก็อยากถามว่าชื่ออะไรไงทำไมมาตรการมันไม่เหมือนกัน ผมก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันครับพี่
พี่ฟังผมก่อนนะ พี่ใจเย็น

ให้ลูกค้าลงมารับด้านล่าง

ต้องการที่จะไม่อยากที่จะสัมผัสของ

มีปัญหาทุกเรื่องเลย
เวลาบัตรจ่ายผ่านบัตรเครดิตแบบเนี้ย

คือน้องที่เป็นคนส่งของก็

สุดท้ายเรื่องนี้จบลงตรงที่ว่า

แล้วก็ไล่เขาออกจากคอนโดไปเลย

เพราะว่าหลายคนคอมเมนต์บอกว่าอุ๊ยพี่พฤติกรรมพี่เนี่ยไม่เหมาะสมเลยนะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอต้องลบคลิปที่ตัวเองโพสต์แต่ไม่ทันแล้วค่ะ
คือคลิปที่เราเห็นเป็นคลิปที่ฝั่งคนส่งโพสต์
แต่เธอก็ถือโทรศัพท์ถ่ายอีกฝั่งหนึ่งด้วยเหมือนกัน
ซึ่งเธอลบคลิปของเธอที่เธอถ่ายเอาไว้แล้ว
เพราะโดนกระแสตีกลับจนแบบว่ารับไม่หวาดไม่ไหว
แต่อะไรก็ตามที่มันลงออนไลน์ไปแล้วมันเก็บไว้ได้ค่ะ

เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตวันที่ สิบเก้า เมษายนค่ะ
สาวประเภทสองคนนี้เขาเป็นพนักงานขายของบริษัทรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต
ซึ่งเวลาต่อมาเฟซบุ๊คของโชว์รูมรถยนต์ที่ผู้หญิงคนนี้ทำงานอยู่เนี่ยนะคะ
ก็โพสต์ข้อความออกมาขอโทษเนี่ย
กราบเรียนลูกค้าและผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน

ถือว่าเป็นพนักงานใช้คำพูดกิริยาก้าวร้าวรุนแรงไม่เหมาะสม
ทางบริษัทเนี่ยบอกว่าอาจจะเป็นความเครียดที่โชว์รูมต้องปิดทำการไปจนถึงสิ้นเดือน
ซึ่งเรื่องนี้บริษัทตั้งกรรมการสอบสวนข้อได้จริงไปแล้ว
และช่วงบ่ายที่ผ่านมาบริษัทมีคำสั่งให้สาวประเภทสองคนนี้

เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงและไม่ให้เป็นอย่างกับพนักงานคนอื่น
รวมถึงกำชับด้วยว่าหลังจากนี้บริษัทจะมีการ
คัดเลือกบุคคลที่จะมาเป็นพนักงาน
แล้วก็ฝึกอบรมพนักงานทุกด้านให้ดีที่สุด
แต่ว่าเห็นในโซเชียลของสาวประเภทสองคนนั้น

เขาไม่อยากลงมาเพราะว่าเขายังกักตัวอยู่

ไม่อยากให้ลงมาเอาของบอกให้ขึ้นไปก็ไม่ยอมขึ้น
อะไรประมาณนี้เขามีเหตุผลของเขาว่าเขาเป็นไข้
ไม่อยากลงมาแต่ว่าพฤติกรรมที่เห็นมันก็